ส่วนการเมืองนะตอนนี้เข้มข้นขึ้นทุกวัน
เวลาอีกก็ไม่ถึงเดือน
วันนี้วันที่สิบเจ็ดเราจะเลือกตั้งกันสิบสี่พฤษภา
ขับรถไปไหนมาไหนเห็นแต่ป้ายหาเสียงตามเสาไฟ
ตามต้นมงต้นไม้แต่มีอยู่ป้ายหนึ่ง
ขับเลยไปแล้วแหมขอย้อนกลับมาดูหน่อย
ว่าตั้งใจหรือเปล่าหรือว่ายังไงไปดูครับ
การเมืองสร้างสรรค์เชียงรายแม่สายครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์
ยังไงให้เขามาเพ่งเล็งจอดอ่าน รู้สึกว่ามัน
สร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะและพยายามทำการเมืองสร้างสรรค์
อันนี้เสียงเจ้าตัวเขาผมขอ ดูป้ายก่อน ค่ะ

นี่คนติดคือติดผิดหรือเปล่า
แล้วมันกลับหัวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเบอร์อะไร

ค่ะ อ่าแล้วหัวทิ่มแบบนี้เอายังไง ค่ะ
คนเขาเลยแล้วเขาก็ต้องย้อนกลับมาดู
แล้วบางทีก็เราต้องกลับหัวดูเหรอหรืออย่างไร
เมื่อกี้ก็เลยไปถามเจ้าตัวเขาเขาบอกว่าเขาตั้งใจ
เพราะว่าอะไรป้ายทั่วไปเขาก็ติดกันปกติ
ถ้าจะให้แตกต่างก็ติดกับหัวซะเลย

นั่นน่ะสิ เลขหกเลขเก้ามันกลับกลับข้างกันแบบนี้
อันนี้ป้ายนี้อยู่ริมถนนพระหลโยธินนะฮะ
ใกล้ปากทางขึ้นดอยผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย

ตอนแรกก็ดูไม่ออกว่ามันเป็นพักอะไรหรือใครกันแน่นะครับ
ว่าเขาคือเบอร์หกนะของพักไทยสร้างไทย
ก็ถ่ายภาพคู่กับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพัก
เมื่อกี้เนี่ยก็เราก็ไปถามเขามาว่าเอ๊ะอันนี้คือคนติดติดผิดหรือว่าอย่างไรกันแน่
เขาบอกว่าตั้งใจเพราะว่าช่วงนี้ป้ายหาเสียงเขาก็ติดกัน ตั้งปกตินะฮะ
มองไปก็เหมือนกันก็เลยทำอย่างนี้ติดป้ายกลับหัวเพื่อให้คนสนใจ
จะได้เอ๊ะหยุดดูซิว่าเป็นของพักไหนหรือเบอร์อะไรนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ
สุดท้ายก็เลยติดตีรังกาแบบนี้ก็เลยอ่านไม่ค่อยออกว่านโยบายอะไรกันแน่
หรือเบอร์อะไรเอาเบอร์ของเขาคือเบอร์หกนะอ่าทีนี้ผมไปดูทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐลุงป้อมของเรานี่มาในลุคแบบนี้อีกแล้ว
ถอดสูตรทางการออกนี่มากางเกงยีนสวมแจ็คเก็ตค่อนข้างเท่
คุ้นนะคะมีสวมกางเกงยีน ใช่ ในข้างในก็เป็นเสื้อออกจะเป็นลายลาย
นิดหนึ่งให้เข้ากับบรรยากาศนะฮะไปเดินห้างแถวแถวซอยรางน้ำก็ไปทานข้าวครับ
ไปเจอผู้ประกอบการร้านค้าก็แวะคุยแล้วก็แฟนคลับมาขอถ่ายรูป
นักท่องเที่ยวเจอก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับนะฮะท่านก็ถ่ายรูปอย่างเป็นกันเองนะฮะ

อีกท่านหนึ่งค่ะคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ค่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี่ค่ะ
วันนี้ก็นำทัพผู้สมัครสสฝั่งธนนะคะเข้าสการะอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน
เนื่องในวันครบรอบวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะคือ ครับ
ก็จะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของทุกปีนะคะ
เสร็จแล้วก็ไปทักทายพี่น้องย่านฝั่งทน
มั่นใจว่าคราวนี้พี่น้องชาวกรุงเทพจะให้ โอกาสกับประชาธิปัตย์มากขึ้นค่ะ
อันนี้คือประชาธิปัตย์นะคะ
นายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติค่ะ
เป็นคลิปพลเอกประยุจันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคสวมเสื้อยืดสีขาวสกรีนข้อความทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
สวมทับด้วยแจ็คเก็ตสีขาวของพักนะคะแล้วมีเพลงประกอบ

จำได้ไหมที่วันนั้นพลเอกประยุทธ์ร้อง
ขอคะแนนเสียงจากประชาชนบอกว่าให้เลือกทั้งคนทั้งพรรคค่ะ

ผมขอคะแนนเสียง จากพี่น้องประชาชน
เลือกสสเขตพรรครวมไทยสร้างชาติทุกเขต

และอย่าลืมเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติ

เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบนะครับ เบอร์ยี่สิบ
อ่าเนี่ยค่ะแต่ละพรรคก็งัดทีเด็ดกันออกมานะคะ
กลยุทธ์ของแต่ละพักนะฮะเอาไปดูภูมิใจไทยกันต่อครับ
นะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักนะครับ
เปิดตัวนโยบายใหม่อัดเงินเอาใจอสมอสส.
ก็เป็นการเพิ่มเงินชาปนกิจสงเคราะห์
สมแห่งประเทศไทยเสียชีวิตได้ห้าแสนนะ
ส่วนผู้สูงอายุหากเสียชีวิตได้หนึ่งแสน

แล้วก็เพิ่มนโยบายนะฮะกู้ยืมเงินให้กับอสม.
สสปลอดดอกเบี้ยคนละหนึ่งแสนบาทผ่านกองทุนเงินออมนั่นเองนะฮะ
นโยบายแต่ละพรรคก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ
และมาฟังวิสัยทัศน์ของแต่ละพรรคกันอย่างเข้มข้นชัดๆนะคะ
อย่างละเอียดผ่านการสัมภาษณ์ของคุณจอมขวัญเหล่าเพชรค่ะ
นี่เป็นการกลับมาคืนจอไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะมาเปิดศึกเข้มข้นบนสี่เวทีดีเบต
เวทีเลือกตั้งระดับประเทศที่ทุกท่านรอคอยนะคะ
จะล้วงลึกนโยบายเปิดวิสัยทัศน์มุมมองและความคิดของพักการเมืองค่ะ
ประเดิมความร้อนแรงเวทีแรกนะคะ สิบแปด เมษายนนี้แล้วค่ะ
นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปคุณผู้ชมรอชมเลยนะคะ
ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ
ถึงเวลาเริ่มใหม่ไทยแลนด์และคุณผู้ชมก็คือผู้ตัดสินนะคะ
ตลอดช่วงการเลือกตั้ง หกหก นี้นะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถพิมพ์คำว่าเลือกตั้งเข้ามาที่ ไลน์ Official ของไทยรัฐค่ะ
เท่านี้คุณผู้ชมก็จะสามารถอัปเดตทุกข่าวสาร
ดูรายการสดหรือรายการย้อนหลังเกี่ยวกับเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐได้
ตลอดเดือนเมษายนพฤศจิกายนนี้ค่ะ

อ่ารับรองมันแน่นอน ค่ะ
คุณจอมขวัญต้องมันเข้มข้นแน่นอน
และที่สำคัญเราขอถามคุณผู้ชมหน่อยนะครับ
มาร่วมกันทำไทยรัฐโพลหน่อย

ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
และจะหย่อนบัตรเลือกสอสอจากพักใด

เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาคุณผู้ชมอาจจะมีความคิดเห็นที่เปลี่ยนไป
อันนี้ก็เป็นรอบที่สามที่เราจะทำไปจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนี้
แล้วก็จะสรุปผลเผยแพร่พร้อมกันนะครับ
สื่อทุกช่องทางของเครือไทยรัฐนะฮะ
หยิบมือถือขึ้นมาสแกนคิวโอโค้ดหน้าจอตอนนี้ได้เลย
เราจะได้ทำแบบสอบถามแล้วก็ทำโพลเอาไว้
ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นไทยรัฐโพลรอบที่สามครับ